นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
เป็นประธานเปิดโครงการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว
เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ
ที่สถาบันเกษตรอินทรีย์อาชีพแบบพ

หมู่หกตำบลท่าเรืออำเภอปากพลี

ราชการจังหวัดได้นั่งรถอีแต๊กขึ้น
ไปในจุดที่ปลูกต้นไม้ พื้นที่ดังกล่าวเป็นการรวมตัวกันของเกษตรกรในหมู่บ้านโคกสำโรง
ที่มีไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนกเหยี่ยวในทุ่งใหญ่นกเหยี่ยวปากพลี
ซึ่งจะได้สัมผัสกับธรรมชาติและกลิ่นไอท้องทุ่งโดยตรง
และนั่งรถต่อไปยังจุดอื่น

นำต้นทองอุไรจำนวน หนึ่งพัน ต้น
ปลูกรอบบริเวณทุ่งใหญ่นกเหยี่ยวปากพลี

ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไป